หนึ่งคดีใหญ่คดีสำคัญที่สังคมกำลังจับจ้องอยู่คือเรื่องของการลักลอบเข้าไปในป่าสงวนแล้วก็ไปลักลอบล่าสัตว์
ของผู้มีชื่อเสียงในวงการธุรกิจเขาให้ชื่อว่าแก๊งพรานไฮโซซะด้วยนะ
สังคมเรียกกันแบบนั้นนะฮะตอนนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเองก็หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
ในการทำคดีนี้นะครับในพื้นที่ของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตก
ขณะที่หัวหน้าชุดพญาเสือรับไม่ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัววันเป็นตัวอย่างไม่ดีให้กับเยาวชนครับ
หลังจากที่พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำกำลังตำรวจเข้าไปตรวจค้นบ้านพักของนายเปรมชัยกนสูตร
เป็นปืนยาว สี่สิบเอ็ด กระบอกปืนพกสั้น สอง กระบอก แล้วก็กระสุนปืนชนิดต่างๆเกือบ สองพัน นัดทีเดียว
สุดท้ายตรวจยึดได้ครับแล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบทะเบียนการครอบครอง
หาความเชื่อมโยงกับคดีลักลอบล่าสัตว์ป่าสงวนในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก
แล้วก็ตรวจหาที่มาของงาช้างสองคู่
ที่ตรวจยึดได้จากบ้านด้วยนะครับ
ส่วนซากเสือดำที่ยึดได้ระหว่างการเข้าจับกลุ่ม
พันธุ์ตำรวจเอกสมชายโชติกะนาวิน
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเจ็ดจังหวัดกาญจนบุรี
จำลองเหตุการณ์ยิงเสือดำด้วยการนำซากเสือดำพาดบนท่อนไม้
พร้อมนำกระโหลกมาใส่ครับในลักษณะคล้ายเสือกำลังยืน

พร้อมระบุว่าพบว่ามีร่องรอยกระสุนในตัวเสือทั้งหมดห้ารูด้วยกัน
บริเวณใบหูฝั่งขวาหนึ่งรูหัวกระโหลกหนึ่งรูและลำตัวสามรูรวมเป็นห้ารู
ถูกยิงเข้าทางฝั่งขวา
และผู้ที่ยิงน่าจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าเสือ
โดยยิงเข้าจากด้านหน้าตัวของเสือดำผ่านไปทางด้านหลัง
กระสุนทำมุมสามสิบองศา
ทางนี้คาดว่าผู้หญิงน่าจะใช้ปืนลูกซองยิงด้วย
ขณะที่นายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก
ระบุว่าหลังจากตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้พิสูจน์ซากเสือดำตัวนี้แล้ว
เนี่ยจะเก็บซากเสือไว้ก่อนด้วยการแช่เย็นเพื่อรอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชนสูตรซากเสือดำอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพราะว่าซากเสือนั้นยังเปียกอยู่และเมื่อเก็บหลักฐานได้ครบทั้งหมดแล้ว
จะนำซากเสือดำตัวนี้ไปสตาร์ฟเก็บไว้เพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับ
สมโพธิดวงจันทราศิริหัวหน้าสถานีวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเรื่องของเสือเนี่ยก็บอกว่า
โดยเสือดาวที่อาศัยในพื้นที่ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตกมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ตัว
และเสือดำหรือเสือดำเนี่ยเป็นสัตว์ชนิดเดียวกันสามารถผสมพันธุ์กันได้
ลูกเสือหนึ่งครอกที่ออกมาจากแม่เสือดาวจะเป็นลูกเสือดาวสองตัวและเสือดำหนึ่งตัวนะครับ
โดยปริมาณเสือดำในพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตก
จะมีประมาณร้อยละยี่สิบของปริมาณเสือดาวทั้งหมด
พร้อมกันนี้ยืนยันว่าการสูญเสียเสือดำในธรรมชาติ
ในลักษณะที่ผิดธรรมชาติแบบนี้แม้ว่าเพียงตัวเดียว
ถือเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น
เพราะว่าเสือนั้นเป็นสัตว์นักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร
หากเสียสัตว์นักล่าไปมากจะทำให้ระบบนิเวศนั้นขาดความสมดุลนั่นเองนะครับ
ซึ่งนอกจากจะมีผลกระทบเรื่องเกี่ยวกับระบบนิเวศแล้ว
ยังมีผลกระทบกับการปลูกฝังจิตสำนึกให้กับสังคมด้วยนะคะ
นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าชุดพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

โดยเป็นคลิปที่มีกลุ่มนักเรียนกำลังยืนดูชิ้นส่วนซากสัตว์ของกลาง

มีข้อความระบุไว้กับคลิปด้วยนะคะว่า
ต้องรีบทำสำนวนบันทึกการจับกลุ่มนายเปรมชัยกับพวก
เพราะทนายขู่ว่าถ้ากักตัวเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง

แต่การเดินทางออกมาจากป่าก็ต้องใช้เวลา
เจ้าหน้าที่ทุกคนทำงานเพื่อปกป้องป่า
รักษาชีวิตสัตว์ป่า และต้องรักษาชีวิตของตัวเองให้อยู่กับครอบครัวให้นานที่สุด ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าก็ต้องหยิบซากสัตว์ของกลาง
มาวางทีละชิ้น ซึ่งความกลัวที่จะถูกฟ้องกลับกลายเป็นความโกรธแค้นทั้งที่ไม่ควรโกรธเพราะเป็นหน้าที่

ดูแลปกป้องคุ้มครองป่าต้นไม้

กว่าสัตว์แต่ละตัวจะโตจนรอดชีวิต

เจ้าหน้าที่ต้องทนทุกอย่างเพื่อดูแลสัตว์เหล่านี้

ที่ต้องเป็นผู้หยิบชิ้นเนื้อออกจากถุงดำ

ไก่ฟ้าหลังเทาถูกกินจนเหลือครึ่งเดียว
แล้วยังมีต้มยำซุปหางเสืออีก

ยิ่งทำให้รู้สึกว่าผู้ต้องหากลุ่มนี้รู้ตัวบ้างไหม
พวกคุณได้ทำตัวอย่างที่เด็กควรเอาเป็นตัวอย่างหรือเปล่า
พร้อมยอมรับว่ารู้สึกแย่มากกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
นี่ก็เป็นการระบายความในใจของหัวหน้าทีมด้วย

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรทองผาภูมิก็ยืนยันบอกว่า
ได้แจ้งข้อกล่าวหาไปเก้าข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาทั้งหมด
และขณะนี้พยายามเก็บข้อมูลทุกส่วนให้สมบูรณ์ที่สุด
แต่ข้อมูลล่าสุดยังไม่ได้ประสานกับพนักงานสอบสวน

ว่าจะใช้กรอบระยะเวลา สี่สิบแปด วัน

ก็จะนำมารวบรวมในสำนวนด้วย
ส่วนบ่ายวันนี้ค่ะ

เพื่อจะเอาผิดกับผู้ที่มีส่วนช่วยเหลือ

มาดูฝากฝั่งของท่านนายกกันหน่อยคุณผู้ชม

การดำเนินคดีกับนายเปรมชัย
กรณสูตรประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทยเนี่ย

มีความพยายามของเจ้าหน้าที่

หากใครที่กล้ายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือก็ลองดูไปฟังเสียงของท่านนายกหน่อยนะครับ ก็ดำเนินคดีไปตามกฎหมายขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมอย่า
ช่วยเหลือก็ตามใจแต่ก็ถูกลงโทษอีก ช่วยกันไม่ได้หรอก ผิดก็คือผิด จะใหญ่แค่ไหนมันก็คือผิด ถ้ามันพิสูจน์ได้นะ ก็ต้องพิสูจน์ได้ก็ต้องให้หน่วยงานตรวจสอบเขาตรวจสอบมา ตามหลักฐาน ชัดเจนนะครับ ใหญ่แค่ไหนผิดก็คือผิดนะครับ
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายกล่าวถึงกระแสเรียกร้องในโซเชียล
ว่าเป็นเรื่องของส่วนบุคคลที่กระทำผิดไปไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทเลยนะครับ
ไซเตสนั้นจับตาดูคดีนี้อยู่ แต่ก็ยังไม่ได้มีการร้องขอให้ไทย
ชี้แจงแต่หากไทยไม่ดำเนินการตามกฎหมาย
ไซเตสน่าจะมีการทวงถามเพราะว่าเสือดำนั้นเป็นสัตว์ขึ้นบัญชี
ของไซเตสด้วยแล้วก็พื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่ง
ใหญ่นเรสวนด้านตะวันตกเองก็เป็นมรดกโลกด้วยนะครับ